มาดูเรื่องราวของเจ๊แอนนา

และเจ๊แอนนาต่อสู้กับน้อง

เจ๊อันนาเข้าห้องน้ำอยู่

อยู่เจ้างูมันโผล่ออกมาในชักโครก

แล้วมันก็งับน่องเจ๊อนนา

เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะมีคนเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า

โพสต์ระบุข้อความไว้เรื่องงูในชักโครก

โดยโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ
บอกว่านางเข้าห้องน้ำที่บ้านจ้า

ขอเล่าเวรกรรมของเจ๊อันนาหน่อยนะ

และน้องงูก็อยู่ในชักโครกจ้า
งูกัดที่ต้นขาของแม่

แล้วก็เลื้อยมาพันรอบตัวแม่
แม่พยายามจับหัวมัน
รัดมันไว้ให้มันปล่อยเขี้ยว
จนแผลที่น้องงูกัดมันยาวขึ้นคุณ
งูมันไม่ปล่อยแล้วเหมือนลากเกี้ยวด้วย

แม่ตะโกนเรียกลูกชายอยู่นานสองนาน

แม่ผมช่วยแม่ไม่ได้ผมเอาคัตเตอร์มาให้

แต่งูตัวใหญ่มากอย่าเรียกน้องเลยจริง

แอนนาพยายามเอามีดคัตเตอร์เฉือนน้องงู

นี่คัตเตอร์คัตเตอร์อันนี้
แต่หนังน้องงูเหนียวมากเฉือนไม่เข้า
คัตเตอร์มันเลยเข้าเข้านิ้วโป้งตัวเจ๊อนนาเองสามเซนติเมตร

งูก็กัดงูก็ลำพันตัวอยู่
เตอร์ก็บาดสติแม่เกือบแตกแล้ว
น้องงูก็เริ่มรัดหนักขึ้นเรื่อย
แม่บอกว่านึกถึงอาม่า อาม่าช่วยลูกด้วยอา ม่า
ไม่รู้อาม่าช่วยจริงหรือเปล่าแต่
น้องหลุดจ้านี่ตามที่เขาเล่าในเฟส
น้องหลุดจ้าแม่เลยจับหัวน้องงูกดไว้ที่พื้น

คือมันปล่อยเขี้ยวใช่ไหมแต่มือแม่ยังคาคอมันอยู่
แม่จับมันกดไว้ที่พื้นแต่ตัวมันยังรัดแม่อยู่
แม่ให้น้องชายไอ้ลูกชายตัวดี

หยิบค้อนมาให้ แล้วแม่ก็เอาค้อนเนี่ยทุบทุบทุบทุบทุบทุบ โอ้ย

น้องชายฉุดแม่ขึ้นมาแล้วก็ปิดประตูขังน้องงูไว้ในห้องน้ำ

หลายคนกลัวไง เพราะว่าเห็นบอกว่าเอาค้อนทุบแล้วเลือดแบบมีเลือด
เดี๋ยวหลายคนจะว่าเจ๊แอนนาโหด
คือเจ๊นาทำไปเพราะเอาตัวรอด

สุดท้ายเจ้าหน้าที่มูลที่เอางูออกไป
และพาแม่ไปโรงพยาบาลเย็บแผล

จบวิรกรรมเจ๊อนนาขาใหญ่ตลาดไทยค่ะ
ปลแม่โคตรเท่โคตรฮีโร่เลยว่ะ

ปลสองดูชักโครกทุกครั้งก่อนใช้งานนะจ๊ะ
แม้บ้านจะไม่ได้อยู่ในป่าในเขาก็ตาม

งูเหลือมก็ล่าสุดก่อนหน้านี้มีข่าว

เออมันมีมาบ่อยนะฮะ

กว่าจะผ่านศึกที่โชคโชนนี้จนรอดชีวิตมาได้
อยากรู้เลยว่าเจ๊แอนนาขายอะไรอยู่ที่ตลาดไทย
จะไปหาใช่ไหม อยากไปหาเลยอยากเห็นหน้า เอออะ ครับ